คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะกับข่าวดีของวงการบันเทิง
คือเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีสุดนะคะ
แล้วก็คุณหมอนะคะที่โรงพยาบาลบำรุงราชค่ะ

คุณเอสกันตะพงศ์เนี่ยตอนนี้อาการดีขึ้นตามลำดับค่ะ

ภรรยาสวยเนาะ ค่ะคุณคริสติน่าค่ะ โดยวาเลนตินไม่ใช่นั่นลูกสาว สวยมาก คุณวาเลนติน่า

โดยสรุปนะคะคุณหมอชี้แจงว่าแบบนี้ค่ะสาเหตุที่ทำให้เอสวูบไปเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมนะคะก็
เป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อหัวใจอักเสบรุนแรงค่ะก็คือสามารถเกิดขึ้นได้ทุกคนนะทุกคนต้องระวังรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ
โดยหนุ่มเอสเนี่ยค่ะหยุดหายใจไปทั้งหมด ยี่สิบ นาทีค่ะ ซึ่งคุณหมอบอกว่าจากภาวะผู้ป่วยวิกฤตในวันนั้นเอส
เนี่ยคุณหมอบอกว่าจากภาวะผู้ป่วยวิกฤตในวันนั้นคุณหมอบอกว่าจากภาวะผู้ป่วยวิกฤตในวันนั้นคุณหมอบอกว่าจากภาวะผู้ป่วยวิกฤตในวันนั้นคุณหมอบอกว่าจากภาวะผู้ป่วยวิกฤตในวันนั้นคุณหมอบอกว่าจากภาวะผู้ป่วยวิกฤตในวันนั้นคุณหมอบอกว่าจากภาวะผู้ป่วยวิกฤตในวันนั้นค
ไปขออนุญาตทางโรงพยาบาลทำพิธีถวายสังขทานตามความเชื่อค่ะ
ซึ่งคุณคริสติน่าภรรยาของหนุ่มเอสนะคะยังบอกด้วยว่า

ส่วนลูกสาวนะคะน้องวาเลนติน่าวัยสองขวบค่ะ

ทำไมพ่อถึงแบบนอนหลับตลอดเวลาเลยค่ะ
แต่ระหว่างนั้นนะคะคริสติน่าก็พาลูกน้อยเนี่ยค่ะมาเฝ้าไข้คุณเอสทุกวันค่ะ

ทางครอบครัวก็ได้ส่งภาพล่าสุดของหนุ่มเอสค่ะ

ครอบครัวส่งมาให้ดูนะคะยืนยันว่าเขาดีขึ้นจริง
แต่ว่า สดใสขึ้นแหละ

ช็อตที่คริสติน่าเนี่ยค่ะพาลูกสาวน้องวาเลนติน่ามาถ่ายรูป

เชื่อเลยค่ะนี่คือกำลังใจสำคัญที่คุณพ่อหายดีนะคะ

บ๊ายบายคือต้องบอกว่าสวยมากจริงๆสวยทั้งคุณแม่แล้วก็ลูกสาวด้วย ใช่ค่ะและถือว่าเป็นกำลังใจสำคัญของคุณเอสเลยนะคุณผู้ชมค่ะ